พลเมืองดีที่เขาไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวค่ะที่สัตหีบชนบุรี

เขาก็ลงไปช่วยเด็กปลอดภัยแต่ว่าจังหวะ
คือเขาช่วยเสร็จแล้วคลื่นมันมา ซัดเขาลงไปแล้วเขาก็หมดแรง
จมน้ำเสียชีวิตหลังจากช่วยเด็กมาได้สองคนนะคะ

ล่าสุดเนี่ยค่ะญาติก็ไปรับศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดค่ะ
นักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
ก็ช่วยกันค้นหาร่างของพลเมืองดีคนนี้นะคะ
นายวุฒิชัยเจริญธรรมอายุแค่ยี่สิบห้าปี
จมน้ำที่ชายหาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เขาเป็นพลเมืองดีค่ะคุณผู้ชม
นายวุฒิชัยคนนี้เขาไปช่วยเด็กชายสิงหาหวังพลาย
กับเด็กหญิงสุธางรัฐหวังพลายอายุสิบห้าทั้งคู่นะคะ
น้องสองคนกำลังจมน้ำ
นายวุฒิชัยลงไปช่วยช่วยน้องสองคนนี้มาได้
แต่ตัวเองถูกคลื่นซัดจมเข้าไป
แล้วก็เหมือนกับหมดแรงพอดีอะค่ะ
คือจมน้ำต่อหน้าต่อตาคนที่อยู่ตรงนั้น
ก็ช่วยกันค้นหาร่างจนเจอนะคะ
นายวุฒิชัยจมอยู่ใต้น้ำห่างจากฝั่งไปสองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
เด็กชายสิงหากับเด็กหญิงสุธางรัฐ
ที่ผู้ตายไปช่วยขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหกราบศพเลยนะคะ ครับ
คือขอบคุณแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ

ทางตำรวจภูทรสัตหีบบอกว่าตอนที่กำลังเล่นน้ำกันเนี่ยค่ะ

เด็กชายสิงหากับเด็กหญิงสุธางรัฐคลื่นซัด

เด็กก็เลยตะโกนร้องให้คนช่วยนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะตรงนั้นนะคะ
นายวุฒิชัยเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เขาก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนกับครอบครัวเขาเห็นเหตุการณ์
เขารีบไปช่วยเลยค่ะ
ว่ายน้ำเข้าไปช่วยแล้วก็ผลักเด็กสองคนกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะว่าคลื่นมา
แล้วก็เป็นคลื่นลูกใหญ่เลย ซัดร่างของนายวุฒิชัยพลเมืองดีคนนี้นะคะซัด
ออกไปจากฝั่งครับเขาก็พยายามจะไหว้เข้าฝั่งนะ
แต่สู้แรงคลื่นไม่ไหวหมดแรงจมน้ำไปในทะเลต่อหน้าต่อตา

ตัวนายวุฒิชัยพลเมืองดีคนนี้นะคะ

ภรรยากับลูกเนี่ยเขาก็ไป

คือก็ไปทะเลด้วยกันนี่แหละ

ภรรยากับลูกก็เห็นต่อหน้าต่อตา
คือจมหายไปต่อหน้าต่อตาภรรยาเลย
นางสาวกุณฑวีวัชศรีอายุยี่สิบเอ็ดปีคนนี้เป็นภรรยานะคะ

รวมถึงญาติที่เขาไปด้วยกันเนี่ยก็นิมนต์พระสงฆ์
ประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายวุฒิชัย
ก่อนที่จะเคลื่อนศพกลับไปที่บ้านเกิดที่อุดรธานีนะคะ
บรรยากาศคือเศร้าจริงค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าเขาก็ไปเที่ยวทะเลกันทั้งครอบครัวนะ
ที่หาดนางรำแล้วจังหวะเกิดเหตุ
สามีได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือก็เลยรีบลงไปช่วย
เป็นคนจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือสังคม
ช่วยเด็กมาจนถึงบริเวณที่เด็กยืนได้ก็คิดว่าเด็กปลอดภัยแล้ว
แต่ไม่ทันไรเหตุการณ์ไม่คาดคิดจริงคลื่นลูกใหญ่มาเลยอะค่ะ
ร่างของสามีของเธอออกไปจากฝั่งสามีก็พยายามจะไหว้เข้ามา
คือเธอบอกว่าเธอแบบ เห็นต่อหน้าต่อตาว่าสามีหมดแรงอะแล้วก็จมน้ำไปอะค่ะ
โอ้โห ส่วนที่ อุดรธานีนะครับ บ้านของ ผู้ตายนะฮะ
ที่บ้านเชียงยืนตะบนเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
บ้านของนายวุฒิชัยญาติพี่น้องเพื่อนบ้านก็มาช่วยกันนะครับ
ในการปรับพื้นที่เพื่อเตรียมรับศพนายวุฒิชัย
ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
พ่อตาของนายวุฒิชัยบอกว่าลูกเขยนี่เป็นคนดีมากนะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น
คือ ก็เสียใจนั่นแหละแต่ก็ภูมิใจที่ลูกเขยเนี่ยสามารถช่วยเหลือชีวิตเด็กทั้งสองคนเอาไว้ได้นะครับ

หน่วยงานก็เลยให้เงินช่วยเหลือครอบครัวของพลเมืองดีผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็มีทางฐานทัพเรือสัตหีบมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
สสชนบุรีก็มอบเงินช่วยเหลือทางฐานทัพเรือสัตหีบ
มอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตห้าหมื่นบาทในเบื้องต้น ครับ